คุณผู้ชมครับค่ำคืนนี้ไปเริ่มกันที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ

แล้วก็ไปก่อเหตุขับรถไปชนกับรถบรรทุกคันหน้า
ส่งผลให้คนขับรถบรรทุกอาหารสัตว์นั้นเสียชีวิตถูกอัดอยู่กับซากของรถนะครับ
กู้ภัยต้องนำเครื่องตัดทางไปนำร่างออกมาติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถสิบล้อบรรทุกอาหารสัตว์เพื่อช่วยเหลือคนขับท
ถูกอัดติดภายในหลังพุ่งชนท้ายรถบรรทุกขี้ไก่ตรงจุดกลับรถคลองผักหนามถนนสุวรรณสอนตำบลปากขระอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกภายในรถพบนายณัฐพลบุญสารอายุห้าสิบห้าปีคนขับรถบรรทุกอาหารสัตว์เสียชีวิตคาพวงมาลัยกู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอกจากการสอบปากคำคนขับรถบรรทุกขี้ไก่ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากโรงงานเพื่อจะไปส่งที่จังหวัดอำนาจเจริญ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงรถถูกชนท้าย
พอมองกระจกหลังเห็นรถบรรทุกชนท้ายอย่างจัง

ชนเขาที่ข้างหลังเลย จึงเบิ้งดูกระจกมองข้างวันนี้ ว้า ครับ

แล้วเราเห็นสภาพคนเจ็บรถคันหลังเป็นไงบ้างครับ

ตำรวจสพบ้านนาส่งศพชนะสูตรและเชิญคนขับรถบรรทุกคู่กรณีไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักหลุดโค้งชนต้นไม้ บริเวณทางโค้งนาคบุตร
ในพื้นที่บ้านหนองไลตะบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่ทำให้ด้านหน้ารถพังยับเยิน
เครื่องยนต์หลุดกระเด็นตกข้างทางจนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือและนำรถดับเพลิงเข้าดับไฟที่กำลังลุกไหม้หญ้าข้างทาง
ก่อนจะพบศพคนขับเป็นชายอายุ หกสิบ ปี ที่กระเด็นออกมานอกรถแล้วศีรษะขาดหลุดหายไป
จึงเดินค้นหาจนพบตกอยู่ใกล้กับกองไฟ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถกลับจากงานแต่งและกำลังมุ่งหน้ากลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักปีนเกาะกลางถนนพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
จนคนขับคอขาดแล้วกระเด็นออกมานอกรถเครื่องยนต์หลุดออกจากตัวถังตกข้างทางแล้วเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมถนนชยางกูลอำเภอเมืองอำนาจเจริญทำให้ด้านหน้ารถพังยับเยินคนขับได้รับบาดเจ็บติดภายในกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถช่วยเหลือคนขับออกมาด้านนอกพบว่ามีบาดแผลตามร่างกายและศีรษะหลายจุดซึ่งขณะเกิดเหตุคณะวิทยากรจิตอาสา
รถผ่านมาพอดี จึงรีบเข้าช่วยเหลือ และนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งที่จอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านนาโพ
ตะบนโพทองอำเภอเสรภูมิและลุกลามไหม้บ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะฉีดน้ำดับไฟได้สำเร็จ
แต่เพราะว่ารถเก่งฮอนด้าซีวิกที่จอดอยู่หน้าบ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งคัน

เจ้าของบ้านระบุว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายกับลูกสะใภ้เพิ่งขับรถกลับจากกรุงเทพและจอดไว้หน้าบ้าน
จู่ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นจากในรถและลุกลามไหม้บ้าน
เบื้องต้นพบว่ามูลค่าความเสียหายประมาณเจ็ดแสนบาท